ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คู่หูดูโอจอมซ่านะคะไปรุมกระทืบรุมเตะรุมต่อยไม้ฟาดรอปภ.
ตรงประตูเชียงรากหนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
โกรธโกรธทำไมคะเพราะพี่รอปภลุงรอปภแกไปเตือนบอกว่า
นี่คุณคุณเข้ามาในมหาวิทยาลัยถึงแม้ว่าไม่ใช่ถนนหลักถนนเส้นใหญ่
คุณต้องสวมใส่หมวกกันน็อกเพราะเขามีมาตรการรณรงค์ความปลอดภัยร้อย
ถามว่าสองโจนั้นทำไงไม่พอใจค่ะไม่พอใจเสร็จปุ๊บมาต่อย
เปิดก่อนเลยค่ะต่อยเตะไม้ฟาดกล้องวงจรปิดของมหาวิทยาลัย
ใช่ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวจะเห็นเลยนะคะคนหนึ่งใส่เสื้อสีดำ
คนหนึ่งใส่เสื้อสีเทามากันเป็นคู่ลงมาเลยค่ะ ไม่คิดเหรอว่าเขาเป็นห่วงคุณ

เดี๋ยวมาเปิดก่อนเลยค่ะนี่ค่ะเสื้อดำ นี่เสื้อดำโอ้มีไม้ด้วยนะ
ถือไม้มาเลย หมวกกันน็อกก็มีในมือนั่นน่ะ
แต่ไม่ใส่ไง เอามาฟาดเขาซะอย่างนั้นน่ะ
มันน่าจะปล่อยให้รถคว่ำหัวกระแทกพื้นไปเลย
คุณดูนะพฤติกรรมสองคนใจร้ายมาก
แล้วเนี่ยจังหวะที่คุณลุงรอปภล้มนะกระทืบ
แล้วคุณขาก้านคอจนคุณลุงเนี่ยลงไปนอนกับ

สองคนที่ก่อเหตุส่วนพี่วินคนอื่นเนี่ยเขาเข้าไปห้าม
แล้วคนที่ลงมือก่อเหตุรู้ตัวแล้วนะคะ
เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่แถวนั้นแหละ

คุณลุงรอปภที่ถูกทำร้ายร่างกายคือ
นายสุชาติสุดสะ ท่านนี้ค่ะอายุห้าสิบสี่ปีนะคะ
มีบาดแผลที่ศีรษะแตกเย็บสองเข็ม
ปลายคางลำตัวฟกช้ำนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล

วันนี้คุณลุงรอปภจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ทีนี้เราไปถามนายภูริชนินกลิ่นบุญ
เป็นหัวหน้ารอปภของจุดเกิดเหตุ
บอกว่ารอปภที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
เป็นคนที่นิสัยดีขยันทำงาน

ซึ่งที่เข้าไปเตือนวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
เพราะมหาวิทยาลัยมีกฎบอกว่า
คนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปภายในมหาวิทยาลัย
ต้องสวมใส่หมวกกันน็อกทั้งคนขี่แล้วก็คนซ้อน
เพราะทางมหาลัยเขามีมาตรการรณรงค์ความปลอดภัย
ก็เพราะฉะนั้นแล้วพอไปเตือนสองคนเนี่ย
เขาก็เลยไม่พอใจ ไม่พอใจก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวนะที่คุณลุงรอปภไปเตือนสองคนนี้
เขาเตือนหลายครั้งเตือนทุกครั้งที่เจอ
แต่สองคนนี้ก็ไม่ยอมสวมใส่ค่ะ
สุดท้ายก็เลยมาก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ

ตำรวจบอกว่า เดี๋ยววันนี้เนี่ย
ตำรวจคนที่ได้รับบาดเจ็บจะออกจากโรงพยาบาล
ต้องมีการเชิญคุณลุงรอปภมาสอบปากคำ
แล้วตอนนี้ส่งตำรวจในท้องที่ไปติดตามจับกลุ่มตัวทั้งสองคน

เตรียมที่จะขอสารอนุมัติออกหมายจับ
พื่อเอาทั้งสองคนเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป แล้วไม่ต้องให้เป็นวินเลยนะไม่ต้องขับเลยถ้าเกิดทำแบบนี้หมวกกันน็อกยังไม่อยากจะสวมใส่เลย นะครับแหมน่าลงโทษให้มันหนักๆนะ